ไปที่นครศรีธรรมราชผู้ร้ายคนนี้คนร้ายคนนี้บุกเข้าไป
บุกเดียวเลยนะจะไปชิงเงินเขาในร้านนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้เงินจำนวนนึงแล้วล่ะ
พยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์หนีแต่ที่ผมบอกไง
กรรมมันติดมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เขาล้มครับ
คราวนี้พนักงานไปล็อกจับเอาไว้ได้สิฮะ เราจะดูกล้องวงจรปิดกันไปนะครับ
คนร้ายรายนี้เป็นผู้ชายเสริมสวมเสื้อผ้ามิดชิดเลยสวมหมวกกัน
น็อกหน้ากากอนามัยกับสวมอีกชั้นหนึ่งสะพายกระเป๋า
เดินเข้ามาในบริษัทเบทาโกรช็อปนะครับ
สาขาเมืองนครศรีธรรมราชแล้วเขาทำท่ายืนดูตู้สินค้าอยู่สักพัก
แล้วจนพนักงานหญิงของร้านเข้าไปที่เคาน์เตอร์เก็บเงิน
นี่แหละฮะคนร้ายเข้ามาเอาตังค์ไปแล้วนะฮะขู่หยิบเงินไปแล้ว
พนักงานก็ไม่ขัดขืนกลัวนั่นแหละดูออกนะฮะ
ก็ส่งเงินให้คนร้ายวิ่งออกจากร้านไปครับ
พนักงานหญิงก็วิ่งตามออกไป จากนั้นนะคนร้ายพยายามจะขี่มอเตอร์ไซค์
หนีอย่างรวดเร็วแต่เคาะร้ายครับรีบไปแหละนะฮะ
มอเตอร์ไซค์ล้มครับห่างไปไม่ไกลนี้เองคราวนี้เสร็จนะสิ
พอล้มปั๊บนะครับคนร้ายก็รีบเก็บเงินเนี่ยโอ้โหออกไปผมว่าไม่กี่เมตรเองนะ
นิดเดียวหน้าร้านนะคะ ใช่ เออหน้าร้านเลยใช่ไหม
ล้มคว่ำแบบนี้ครับคราวนี้สิฮะพนักงานชายของร้านไปดักหน้านะครับ
แล้วก็คว้าคอคนร้ายเอาไว้นี่นี่ นะครับ
จากนั้นเนี่ยก็พนักงานชายก็คราวนี้หลายคนแล้วกรูกันเข้าไปนะครับ
ช่วยกันจับคนร้ายเอาไว้ได้ คือสภาพของคนร้ายเขาบอกว่าหมดสภาพเลยนะ
เนี่ยถูกลากไปแล้วนะครับเพราะว่าโดนพนักงานของบริษัทแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้เคียง
ช่วยกันจับกดร่างเอาไว้กับพื้นรอตำรวจมาควบคุมตัวนะครับ
ตรวจค้นในกระเป๋าเนี่ยนี่นี่เป็นอย่างนี้อยู่ ไม่รอดโอ้โหได้ไปเยอะเหมือนกันนะ
เขานับกันไปนับกันมานะตอนแรกที่หยิบไปได้ใน สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเออ
เบาทีเดียวนะครับแล้วก็มีปืนพกสั้นเป็นบีบีกันหนึ่งกระบอกด้วย
ทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาหกหกห้าเก้า นครศรีธรรมราช
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครศรีธรรมราชครับ
เดี๋ยวดูสภาพตอนไปถึงโรงพักนะตอนนี้ก็โอ้โหหมดสภาพ
ขาลากพื้นแล้วนี่คือถึงโรงพักแล้วครับนะฮะ
สงบเสงี่ยมเจียมตัวหมดแรงเลยทราบชื่อคือนายปียชาติ
พลายชุมอายุสามสิบเก้าปีนะครับเป็นชาวอำเภอเชียรใหญ่ที่นครศรีธรรมราชนั่นแหละ
เจ้าตัวรับสารภาพบอกว่า ใช้บีบีกันเนี่ยไปพยายามจี้ชิงทรัพย์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
ร้านขายโทรศัพท์มือถือที่ทุ่งสงศ์แต่ผู้เสียหายร้องโวยวายครับ
เขาก็ตกใจเหมือนครั้งนี้แหละนะฮะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามอำเภอมาก่อเหตุที่ร้านเบทาโกร
นะครับร้านที่เราเล่าไปในตอนต้นเป็นร้านที่สองแล้วนะครับ
ในอำเภออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจนถูกจับกุมได้ในที่สุด
อันนี้คือที่ร้านโทรศัพท์มือถือที่เขาก่อเหตุก่อน แล้วก็ เจ้าของร้านเนี่ยโวยวายเขาตกใจเขาหนี ไปนะฮะ นี่นี่ นะฮะค่ะ อุ้ยแม่เฮ้ย ฮะ ครับ
โดนสิอย่างนี้โดนสองคดีสิต่างกรรมต่างวาระกัน
ผู้ต้องหาอ้างว่าเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เออ เอ้า แล้วซึมเศร้าต้องออกปล้น
อยู่ระหว่างการรักษาตัวนะฮะบทเศร้าต้องมาตอนนี้
ต้องการจะเอาเงินไปรักษาตัวส่วนสาเหตุเขาเครียดจากปัญหาครอบครัวด้วย
หย่ากับเมียมาหกปีแล้วทั้งๆที่มีลูกด้วยกันทั้งสามคนนะครับค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ตกงานไม่มีเงินเลี้ยงดูลูกครับเอาลองฟังเขาพูดหน่อยฮะ

ผมไม่เรื่องอะไรเลย เราอยากบอกอะไรแม่บ้าง ผม
ต่อไปก็ไม่ต้องเตรียมมา
มอนเวิร์ดเดี๋ยวมาดูแลผมไม่ต้อง ไม่ต้องเดือดร้อนกับผมนะ
บอกผมรับไม่ได้ที่ผมกินยาตลอดชีวิตที่ผมไปทำงาน
พอสาเหตุจากว่าเราเป็นคุณเจ้าเนี่ยคือใครไม่เอาเลย
ตัวอย่างที่ผมบอกไงโดนนะฮะเพราะร้านนู้นก็ก่อเหตุเหมือนกัน ไปสอบสวนในคดีชิงทรัพย์ร้านโทรศัพท์มือถือเพิ่มอีกคดี
จากนั้นเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ที่ผู้ต้องหาก่อเหตุเนี่ยวันเดียวถึงสองครั้ง

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอีกมุมนึงนะ
ช่วยเหลือเขาหน่อยเพราะโรคซึมเศร้าก็ต้องรักษาเหมือนกัน
ต้องดูใกล้ชิดนะเกรงว่าพออยู่ในห้องขัง